คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ยืนยันว่าจะไม่ก้าวก่ายรัฐบาลเลือกตั้ง

ค่ะ วันนี้ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นประชาธิปไตย

เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทำตรงนี้ให้ได้

ให้มันเตรียมเป็นพื้นฐานของการปฏิรูประยะที่หนึ่ง ห้าปีแรก

เรากำหนดแผนไว้ลูกห้าปีห้าปีห้าปี
โดยเราจะไม่เข้าไปก้าวก่ายการบริหารราชการของของรัฐบาลที่ตั้ง

กลไกรัฐสภาเพียงแต่ว่าขอให้เดินในกรอบนี้หน่อยหนึ่งนะ

ไม่งั้นก็ถ้าเป็นการเมืองผมพูดถึงประเทศผมนะ
ถ้าการเมืองเข้ามาแล้วการเมืองพักนี้พักโน้นเข้ามา
เสร็จแล้วก็ทำตามที่บทพักกันอย่างเดียวไป
หลายประเทศเขาเจริญเพราะเขาไม่ได้ทำนโยบายพรรคอย่างเดียว
แต่ก็ต้องบอกว่าการเมืองก็ร้อนเป็นระยะระยะนะคะ
เพราะว่าคนไกลออกมาเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
หลายคนก็บอกว่าเป็นการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศอย่างมีนัยสำคัญจริงๆ
สำหรับกรณีอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรค่ะ
หลังจากบรรยายที่สถาบันนโยบายโลกนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา

อดีตนายกทักษิณบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
จะยอมเสียสละ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ถ้าหากทำให้ประเทศเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
และรัฐบาลเคารพความเห็นของประชาชน
ฝากถึงรัฐบาลทหารด้วยนะคะ
ว่าถ้ากังวลเกี่ยวกับตัวนายทักษิณ

กับความพยายามเดินทางกลับประเทศไทย
แต่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง

มีแต่จะฉุดรั้งให้ประเทศถอยหลัง
และจะไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนายทักษิณได้บรรยาย
ในหัวข้อสนทนาเป็นการส่วนตัวกับทักษิณชินวัตร

จะไม่สามารถวางโครงสร้างพื้นฐานในเชิงสถาบัน
ส่งเสริมให้มีการลงทุนการผลิต
และความร่วมมือระหว่างไทยกับต่างประเทศได้
เพราะจะเป็นการเปิดช่องให้มีการแทรกแซง
อำนาจฝ่ายบริหาร และนิติบัญญัติ
โดยอำนาจพิเศษของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง

ซึ่งหวังว่าจะไม่มีการใช้อำนาจที่เกินความจำเป็นในอนาคต
เพื่อให้รัฐบาลสามารถบริหารเศรษฐกิจของประเทศ
ในยุคที่เศรษฐกิจโลกกำลังชะลอตัว
ระหว่างการบรรยายอดีตนายกรัฐมนตรีก็ขออภัยผู้ฟัง
ที่มีผู้ประท้วงต่อต้านเขาแบบนี้ค่ะ
อยู่ด้านหน้าสถานที่ที่มีจัดการเสวนาการบรรยายกันเนี่ยนะคะ
คือเสียงประท้วงดังมากคุณผู้ชม
ดังจนได้ยินไปถึงในห้องบรรยายอะค่ะ
อดีตนายกทักษิณต้องขออภัยคนที่ฟังอยู่อะค่ะ

หวังว่าคนเหล่านี้จะมีความสุขกับเสรีภาพในสหรัฐอเมริกา

เราขออนุญาตไม่ปล่อยภาพเคลื่อนไหวและปล่อยเสียง
เพราะว่าเสียงตะโกนต่อว่าชัดเจนจริง
แล้วก็ดังเข้าไปในห้องบรรยายอย่างที่บอก

หลังอดีตนายกทักษิณบรรยายเสร็จ
ใช้ประตูหน้าไม่ได้นะคะ
ก็ต้องไปใช้ประตูขนของนะคะ

เพราะว่าไม่อยากจะไปเผชิญหน้ากับกลุ่มกปปสนิวยอร์ก
ที่ไปต่อต้านเขาแล้วก็ตะโกนต่อว่าอย่างดูเดือดจริงนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศหลังบรรยายเสร็จเรียบร้อย
คุณผู้ชมคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ดอนประมัติวินัยก็ออกมาพูดถึงกรณีที่นายทักษิณ
ไปบรรยายที่สถาบันนโยบายโลกค่ะ
บอกว่าไม่อยากให้กลับมาเรื่องเดิมอีก

แต่ไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนานาประเทศ
แล้วก็เรียกร้องไปยังสื่อมวลชนที่เสนอข่าวด้วยนะคะ
เปรียบเปลยแบบนี้ค่ะบอกว่า
ถ้าเป็นเรื่องสุนัขกัดคน
ก็ไม่ควรนำไปลงข่าว
แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้บอกว่าใครกัดใครนะคะ
บอกว่าสื่อควรนำเสนอเรื่องดี
นำเสนอเรื่องทั่วไปให้คนได้ทราบกันค่ะ
นี่เป็นการเปรียบเปรยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะคุณผู้ชม
ส่วนนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ก็ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นกรณีนายทักษิณวิจารณ์
ร่างรัฐธรรมนูญว่าทำให้ประเทศถอยหลังนะคะ
แต่ว่าโฆษกรทบอกว่าอาจารย์มีชัยย้ำกับทุกคนเลยว่า
ห้ามไปตอบโต้นายทักษิณ
ไม่ว่านายทักษิณจะออกมาเคลื่อนไหวหรือให้สัมภาษณ์อะไรก็ตาม

มุมหนึ่งก็ต้องให้เกียรติว่านายทักษิณเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็อาจจะมีมุมดีในการให้สัมภาษณ์ออกมา
แต่ในมุมที่นายทักษิณพูดในมุมลบ
เราเองก็มีหน้าที่ในการชี้แจงมุมที่ถูกต้อง
ให้ประชาชนได้รับทราบเท่านั้นเองอย่าไปตอบโต้ค่ะ